ละครในเป็นการแสดงที่ตัวละครจะต้องมีการแสดงออกด้วยลักษณะท่าทางอิริยาบถในขณะเคลื่อนไหวตัวมีการร่ายรำที่อ่อนช้อยเป็นการสื่อสารให้เห็นผ่านทางการรำซึ่งจะต้องเป็นไปตามบทด้วย
เช่นบทการชมธรรมชาติบทการชมเครื่องแต่งตัวบทพรรณนาความรู้สึกซึ่งท่าทางประกอบเหล่านี้จะมีปรากฏตลอดเรื่อง
ขณะที่แสดงนักแสดงจึงต้องรำท่าต่างให้สอดคล้องกับบทและยังต้องมีความชำนาญคล่องแคล่วในการรำเพื่อให้การแสดงละครในมีความต่อเนื่องน่าติดตาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน